พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จนิวัตสู่ประเทศไทยเป็นครั้งที่สอง
พร้อมๆกับความหวังของคนไทยทั้งประเทศนะคะ
ในการทรงเริ่มหน้าที่ของพระมหากษัตริย์
ตามพระราชปนิธานของคำมั่นสัญญา
ซึ่งรอยพระบาทที่ยาตราถึงกรุงเทพมหานคร

ของโครงการพระราชดำริทั่วประเทศไทยค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่
เหตุการณ์สำคัญที่คนไทยเฝ้ารอคอยได้มาถึง

ทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมพระคู่มั่นผู้ทรงพระสิริโฉมงดงาม
เสด็จนิวัตรสู่ประเทศไทย

ทรงศึกษาด้านรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์
อย่างสวิตเซอร์แลนด์กว่า สี่ ปี
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับทรงเป็นพระประมุขของประเทศไทย

ผู้คนได้ฟังแต่ข่าวจากวิทยุ
และรอฟังประกาศจากรัฐบาล

ที่สร้างความยินดีแก่คนไทยทั้งประเทศ
และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพัน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิ
ส่งเข้าพระราชพิธีราชาพิเศษสมรส
กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ

ตามกฎหมายเช่นเดียวกับสามัญชน
ถือเป็นการทรงปฏิบัติครั้งแรกของพระมหา
ในยุคประชาธิปไตย ในวันรุ่งขึ้นได้เสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟพระที่นั่ง
ประทับยังพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวล
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์เป็นเวลาสามวันตามประเพณี
นี่เป็นครั้งแรกที่ประชาชนในต่างจังหวัดได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท

สมัยนั้นพระมหากษัตริย์กับประชาชนมีความใกล้ชิดกันมาก
พุทธิพงศ์ศิลปะสมัยทายาทรุ่นที่สามร้านสมัยศิลป์
ได้เล่าเหตุการณ์ที่คุณปู่ได้มีโอกาสบันทึกพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

มายังอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์หลายครั้ง

ก็เสด็จ ประพาสหัวหินโดยทางรถไฟ
ก็ทางหมู่บ้านเขาก็จะมีคนคอยบอกครับว่า

ก็อากงก็เลยรีบไปเอากล้อง

สมัยก่อนเขาก็คือ
ประชาชนก็สามารถที่จะ หยิบกล้อง
แล้วก็เอาไปถ่ายได้ตามสะดวกครับ
แล้วก็สามารถเข้าเฝ้าได้อย่างใกล้ชิด
โดยมีข้าราชบริพารก็คอยคอยจัดแถวคอยอะไรให้ครับ
หลังจากพระราชพิธีราชาพิเศษสมรสเพียงหนึ่งสัปดาห์

เด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงเริ่มหน้าที่ของพระมหากษัตริย์
ตามพระราชปนิษฐานของคำมั่นสัญญา
หรือมีพระปฐมบรมราชองค์การกับคนไทยทั้งประเทศว่า

เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน
โดยทรงปกครองอาณาประชาราชด้วยหลักทศพิษราชธรรม

เสด็จพระราชดำเนินโดยกระบวนราบใหญ่
ไปวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
แล้วเสด็จพระราชดำเนินขึ้นประทับ
พระที่นั่งราชยานพุทธานทอง
เพื่อประกาศพระองค์เป็นอัครสาสโนปถัมภก
เมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่
ทรงพระผนวดเพื่อสนองพระเดชพระคุณพระบรมราชบุพการี
และยังเป็นการสืบทอดโบราณราชประเพณี

นอกจากนี้ยังทรงเป็นอัครศาสนุปธรรมภก

ศาสนิกชนต่างชื่นชมและทวีความจงรักภักดีเป็นที่รักยิ่ง

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ทรงแบ่งเบาพระราชภารกิจแทนพระองค์
เคียงคู่พระบารมีซึ่งกันและกัน
ด้วยความรักความผูกพัน
ทรงเป็นแบบอย่างแก่พระราชโอรสและพระราชธิดา
ให้ได้ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เช่นเดียวกับคนไทยทั้งประเทศ
เทิดทูลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เปรียบเสมือนพ่อของแผ่นดิน
จากจุดเริ่มต้นของถนนห้วยมงคลจังหวัดประจวบคิริคัน
โครงการตามพระราชดำริโครงการแรก
ซึ่งเปลี่ยนจากทางเกวียนเล็กสู่เส้นทางสำคัญในการสัญจรของชาวบ้าน
นำไปสู่โครงการตามพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการทั่วประเทศ
นี่คือสิ่งที่คนไทยทุกคนได้รับรู้กันดีว่า
ทุ่มเทมาตลอดเจ็ดทศวรรษที่ทรงครองสิริราชสมบัติมา
ยึดมั่นอยู่ในคำสัญญาเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ทุกจังหวัดที่พระองค์ท่านได้เสด็จไปนั้น
ทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดและประสงค์นิกร

ก็น้อมนำเอาแนวที่พระองค์ท่าน ได้ทรง ให้กับ ราษฎรในพื้นที่
นำมาใช้นำมาปฏิบัตินำมาพัฒนาท้องถิ่นของเราในทุกจังหวัด
องค์ท่านจะทรงให้คำแนะนำในทุกจังหวัด
ปัญหาของน้ำแต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกันแต่ละรุ่มน้ำก็ไม่เหมือนกัน
ความหลากหลาย ของปัญหาแต่ว่าแนวทางของพระองค์ท่านเนี่ยสามารถมาใช้ได้เนี่ย
ทำให้การพัฒนาในพื้นที่เนี่ย ในทุกๆด้านสามารถที่จะพัฒนาไปได้
สอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องประชาชน
แล้วก็เป็นการพัฒนาที่เกิดความยั่งยืน ที่แท้จริงด้วยนะครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย